มาดูบรรยากาศทางการเมืองกันบ้างศึกเลือกตั้งรอบนี้ จังหวัดทางด้านของชายฝั่งทะเลหลายจังหวัดก็ดูเดือดไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการทำให้พรรคการเมืองนั้นจะชนะการเลือกตั้งหรือไม่ เพราะว่าตระกูลใหญ่ก็ต้องการเจ้าของพื้นที่ รวมทั้งตระกูลดัง ๆ ก็ต้องการจะครอบครองพื้นที่นี้ เช่นเดียว
อยู่ตรงที่ทุกพักมีโอกาสฉกฉวยได้มาแบบเป็นกรอบเป็นกรรมสูงกว่าภูมิภาคอื่น
ถ้าทำผลงานและมีแนวนโยบายที่เข้าตาประชาชนโอกาสกวาดหมดหรือเกือบหมดก็ไม่ยาก
ต่างจากภูมิภาคอื่นที่จะได้สอสอแบบเบี้ยหัวแตกหลายพรรคจึงให้ความสำคัญกับพื้นที่นี้ไม่น้อย
โดยเฉพาะสองจังหวัดใหญ่อย่างชนบุรีและมรยองที่มีสอสอรวมกันถึงสิบห้าที่นั่ง
และทั้งสองจังหวัดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมาโดยตลอด
โดยเฉพาะในรอบนี้ด้วยสองเหตุผลคือกลุ่มอำนาจเดิมกับกลุ่มอำนาจใหม่ที่สลับขั้วย้ายพรรคต้องมาสู้กับพรรคเดิม
หากมองไปถึงสนามเมืองระยองรอบนี้จะมีสอสอเพิ่มจากสี่เป็นห้าคนและตระกูลปิตุเตชะสามารถยึดพื้นที่ส่วนใหญ่เอาไว้ได้
เพราะการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาธิตปิตุเตชะในเสื้อประชาธิปัตย์นำทีมปักธงได้ สาม เขตจากทั้งหมด สี่ เขต
ส่วนอีกหนึ่งเขตถูกพักพลังประชามรัฐชกไปได้
แต่ศึกรอบนี้มีข่าวหนาหูเหลือเกินว่าตระกูลปิตุเตชะสามพี่น้องจะไม่ใส่เสื้อประชาธิปัตย์สู้ศึกอีกแล้ว
เมื่อมีข่าวว่าหนึ่งในพี่น้องสามคนจะไปร่วมกับทีมบ้านใหญ่ชนบุรีเพื่อย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทย
ขณะที่สาธิตปิตุเตชาก็มีข่าวว่าถูกจีบเข้าค่ายภูมิใจไทย
และการประชุมครม.เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายสาธิตก็พูดแฝงความในเอาไว้ไม่น้อยว่าวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์จะประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าจะอยู่พรรคใดแต่วันนี้ยังอยู่ประชาธิปัตย์
ประโยคนี้ถอดรหัสได้ความว่าจะไม่อยู่กับประชาธิปัตย์ในศึกหน้าค่อนข้างแน่นอน
ดังนั้นสนามเมืองระยองรอบนี้จึงสู้กันดุเดือด โดยคู่สัปยุทธ์ก็จะมีทั้งประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ เพื่อไทยก้าวไกลและไทยสร้างไทย ทุกพรรคก็ล้วนน่ากลัว
โดยเฉพาะพักก้าวไกลที่เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้อันดับสองทุกเขต แล้วไหนจะยังต้องสู้กันเองกับพี่น้องที่ย้ายไปอยู่เพื่อไทย
จึงไม่ใช่งานง่ายของสาธิตที่จะพาทีมยกเข้ามาทั้งจังหวัด ขณะที่สนามเมืองชนก็ดุเดือดไม่แพ้กัน เพราะมีถึงสิบเก้าอี้ให้ช่วงชิง และมีเพียงสี่พรรคที่มีโอกาสมากกว่าใคร
นั่นคือเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชามรัฐและก้าวไกลและเป็นที่แน่นอนแล้วว่าบ้านใหญ่ตระกูลคุณปลื้มก็กลับไปซบรังเก่าอย่างเพื่อไทยในการสู้ศึกครั้งนี้
แถมนายสนธยาคุณปลื้มประกาศชัดจะทวงพื้นที่ชนบุรีทั้งสิบเขตกลับมา
เรามั่นใจอย่างที่ผมได้กลับเรียนในเบื้องต้นนะฮะเราเรามั่นใจว่า สิ่งที่เราทำมานะครับ
ผลงานไม่ว่าจะเป็นในทีมชนบุรีหรือว่าในส่วนของทางพักเพื่อไทย
ตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามั่นใจนะฮะแล้วก็ด้วยตัวผู้สมัคร
ในทีมงานของเราเนี่ยนะครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย

ทุกพักไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใครแต่ผู้ชนะก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น